เดี๋ยวต้องมาดูกันหน่อยค่ะว่าเสียงนี้มันคือเสียงอะไรแน่
ชาวบุรีรำเขาแตกตื่นเขาตกใจเขาบอกว่าหลายอำเภอเลยนะ
ได้ยินเสียงเป็นเสียงดังเหมือนกับระเบิด แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยมีจับเสียงได้ด้วย ครับ
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่ามันดังขนาดไหนดังยังไงเอาดูพร้อมกันเลยค่ะ
มันดังมาแบบนี้คุณสืบสกุล ฟังแล้วเหมือน เออเหมือนเสียงอะไรอะคะ ดังเข้ามาในบ้านเลยนะ
ผมก็นึกว่าระเบิดสิถ้าได้ยินแบบนี้ วิ่งกระเจิงแน่ฮะ ใช่
บางคนก็ตกใจว่าเสียงนี้มันมาจากไหนหลายอำเภอได้ยินจริงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตอนสิบเอ็ดโมงแปดนาทีเมื่อวานนี้
แล้วคนเขาก็ตื่นตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้สื่อข่าวของเรานะคุยกับชาวบ้านที่เขาขายของอยู่
เขาบอกว่าไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้เสียงที่มันดังน่ะ
มันดังมาจากไหนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะเขาคุยกันปากต่อปากเลย

ทำเอาข้าวของทำหลังคาบ้านสั่นสะเทือนค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับเสียงได้
แต่คำตอบมันไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงดังมาจากไหน
นี่เราไปถามแม่ค้าส้มตำนะคุณสุกรยา
ก็เขาเล่าให้ฟังบอกว่าประมาณสิบเอ็ดโมงนิดน่ะ

ได้ยินเสียงอุ้ยมันเหมือนกับเสียงระเบิดเลย

ตัวฉันน่ะลูกค้าก็ได้ยินเหมือนกัน
ตกใจลูกค้าบอกว่ามันเป็นเสียงมาจากเครื่องบินหรือเปล่า
อยากให้หน่วยงานออกมาอธิบายหน่อยว่ามันมาจากอะไร
มีอีกค่ะแม่ค้าที่เขาขายเครื่องดื่ม
เขาก็บอกว่าโอ้โหไอ้เสียงที่มันได้ยินเนี่ยนะ
ตอนแรกก็คิดว่ายางระเบิดหม้อแปลงระเบิด
แต่พอลูกค้ามาเล่าให้ฟังบอกว่า
ญาติทำงานอยู่ที่พระพลาชัยนะนะก็ได้ยินเหมือนกัน
โอ้โหมันได้ยินเสียงข้ามอำเภอกันแบบนี้เลยเหรอ
แสดงว่ามันไม่ใช่หม้อแปลงแถวนี้ระเบิดแล้วล่ะ

เดี๋ยวฟังแม่ค้าขายเครื่องดื่มกับแม่ค้าขายส้มตำ
เขาตกอกตกใจเสียงนี้หน่อยค่ะ
ไม่ค่ะนี่แหละเพิ่งได้ยินครั้งแรกนี่แหละค่ะ

ตกใจก็ได้ยินเสียงกันเลย
ก็เลยบอกป้าหวานเสียงอะไร แค่นั้นแหละค่ะ

พูดแต่ว่ามันดังตู้มอย่างแรงเลยเหมือน

ไม่ถูกเลยตอนแรกนึกว่าแต่หม้อแปลง

ขึ้นกันแน่เนี่ย คุณแล้วบางคนเขาบอกว่ามันไม่ใช่

บอกว่าเสียงโซนิกบูมเนี่ยมันดังเหมือนเสียงฟ้าร้องใช่ไหม

อันนี้คือมันเป็นข้อมูลจากที่คนเขาคาดการณ์นะ
แล้วเขาก็บอกว่าความเร็วความเร็วของการที่ อากาศยานมันเคลื่อนเนี่ย

เหรอฮะบางคนบอกว่าเป็นเครื่องบินลบเลยเหรอ

ฝึกบินกันพื้นที่บุรีรำเลยเหรอ
ผ่านตรงนี้แล้วเกิดโซนิกบูมตุ้มอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่มันก็เลยเกิดเสียงดังขึ้นมา

ก็เลยเกิดแรงสั่นสะเทือนของคลื่นอากาศ
เขาว่ากันแบบคนเขาเอามาแชร์ให้ดูนี่เอ๊ะเป็นเสียงแบบนี้หรือเปล่า

ใช่ไหมเวลาเป็นโซนิกบุ๊มเนี่ยบุ้มเนี่ย

ตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนออกมาอธิบายพี่น้องชาวบุรีรำนะ

เสียงปริศนาและแรงกระเทือนมันเกิดจากอะไรกันแน่

เดี๋ยวรอคำตอบต้องให้ใครไปตรวจสอบใครไปพิสูจน์นะคะเนี่ย